คุณผู้ชมคะรวบแม็กซ์ทุ่งจีนเหตุการณ์นี้
เป็นข่าวใหญ่ที่เราก็ตามกันต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าแม็กซ์เนี่ยคือเอาปืนไปตบบ้องหูเมีย
คือนางสาวฟ้าแล้วปืนลั่นจนทำให้เมียตาย
ราชหลังจากนั้นแม็กซ์ไปตั้งสติค่ะ
ไปตั้งสติที่กระบี่
แล้วเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงเนี่ยตำรวจเข้าไปในห้องเลยนะ

คุณผู้ชมข่าวนี้เนี่ยคือตำรวจก็ตามนะ
พยายามตามไล่ล่าแม็กซ์เมื่อวานนี้

ขีดเส้นตายให้กับแม็กซ์ในสามวัน
ถ้าเกิดแม็กซ์ไม่มามอบตัวเดี๋ยวจะจับตาย
แล้วอย่างหนึ่งสิ่งที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่

เพราะอะไรแม้ก็มีปืน
อีกอันนึงคือคิดว่าแม็กซ์น่าจะแค้นตำรวจ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เดือนกรกฎาคม
พี่ชายแท้ของแม็กซ์คือด้วนทุ่งจีน
หรือว่านายสันติสุธิการเนี่ยนะ
โดนวิสามันเมื่อเดือนกรกฎา
ทีนี้แม็กซ์ก็เลยคงจะมีความแค้นกับตำรวจ
ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความแบบระมัดระวังมาก
ท้ายที่สุดค่ะไปจับกลุ่มตัวได้

แล้วก็รู้ว่าแม็กซ์หนีมากบดันอยู่ที่กระบี่
ตำรวจก็ตามไปค่ะไปรวบตัวนายอานนท์สุธิการ

ที่ก่อเหตุเอาปืนตบใส่
บ้องหูของนางสาวฟ้าภรรยาวัยยี่สิบเจ็ดปี
แล้วปรากฏว่ากระสุนปืนลั่นทำให้ภรรยาเสียชีวิตตรงนั้นเลย
ทีนี้แม็กซ์หนีจากนคร
มาที่หมู่สามตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
สภาพแม็กซ์เข้าไปใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแบบนี้

แล้วแม็กซ์ก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะจะยิงเมีย

เพราะว่าตอนแรกตั้งใจแค่จะตบโทรศัพท์เมีย
ตอนนั้นเมียกำลังไลฟ์อยู่

หลังจากเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้วแม็กซ์หนีมา
มีคนขึ้นรถมาด้วยอายุสิบเจ็ดเอง
เราเรียกนางเสาฝนละกันค่ะคุณผู้ชม
นางสาวฝนเนี่ย เพิ่งคบหากัน แล้วแม็กอะบอกกับตำรวจนะเพราะว่าตำรวจถามว่าอ้าวแล้วตอนปืนมันลั่นน่ะเมียลงไปนอนตายอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำไมถึงไม่ ช่วยเมีย ครับ เออ ใช่
มันมีจังหวะหนึ่งที่แม็กซ์เดินไปตรงร่างของนางสาวฟ้าด้วย

นี่จังหวะนี้เลย เออมือถือพี่ไลฟ์ด้วย จังหวะนี้ค่ะ

ทีนี้ก็เลยถามไงตำรวจเลยถามว่า
ในเมื่อเดินไปที่เมียแล้วทำไมถึงไม่ช่วยเมีย
แม็กตอบว่าไงรู้ไหม ก็เมียตายแล้วอะ โอ้โห ยังไง อ๋อ
คือเมียตายแล้วไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงอะ
เจ้าหน้าที่นะไปหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็อยู่ในรถคันนี้ค่ะรถสีขาววางอยู่ตรงคอนโซลข้างหน้าเลย
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไปค้นเนี่ยนะ
อ่านี่ไง แล้วก็ถามแม็กซ์ด้วยแม็กซ์
ที่ทำแบบนี้รู้สึกผิดไหมอยากจะไปกราบศพไหม
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังค่ะว่าแม็กซ์จะตอบว่ายังไงค่ะ
ครอบครัวเขา

จะดูแลหรือว่ายังไงเนี่ย ดูแล รู้สึกผิดไหมเนี่ย รู้สึกผิดเลยนะ
กลับศพไหมไปกลับก็ถูดศพไหม อยู่ตรงไหน ตรงนั้นนะ นี่นี่ฟัง
นี่บนนี่แกะเลยนี่นี่นี่ เดี๋ยวได้ตุ้มมือได้ตุ้มมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาตุ้งมือมา โอเคเคลียร์
คอนโซลหน้ารถเลยถามว่าใครทำให้แม็กซ์โดนจับ
ฝนนี่แหละฮะ ฝนที่ไปที่อายุสิบเจ็ดนี่แหละฮะ ฝนที่ไปด้วยกัน
คือฝนเนี่ยบอกว่าเธอเหมือนตกกระดายพลอยโจรนะ
ตอนเกิดเหตุตอนที่แม็กซ์เอาปืนไปไปตบ
เหมือนจะตบเมียตัวเองตบบ้องหูเมียตัวเอง

อ๋อไม่ได้เห็นเหตุการณ์ตรง นั้นนะ ค่ะ ไม่ได้เห็นเหตุการณ์ครับแต่ได้ยินเสียงปืน
เข้าใจว่าอ๋อแม็กคงพี่แม็กคงยิงปืนขึ้นฟ้าละมั้ง
แต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยนั่นคือปืนที่ลั่นใส่เมีย

แล้วก็พอเกิดเหตุปุ๊บมันก็ชุลมุนชุลมุน
เธอถูกแม็กซ์บังคับให้ขึ้นรถ

หนูไม่ได้เป็นเมียน้อยแม็กซ์แน่นอน

แล้วก็บอกเพื่อนเฮ้ยเธอฉันอยู่นี่นะ

เพื่อนของฝนเนี่ยอยู่กับตำรวจพอดีพี่น้ำแข็ง
ก็เลยแจ้งพิกัดสัญญาณโทรศัพท์ให้กับตำรวจเลย
นี่แหละเพราะว่าเอาจริงนะฝนก็กลัวไง
แม็กซ์มีปืนอยู่ด้วย เกิดแม็กซ์สั่งให้ทำอะไรมาเอาฝนไม่ทำตามนั้น ใช่
ฝนจะโดนทำร้ายหรือเปล่าทีนี้ค่ะหลังจากที่แม็กซ์หนีไปที่กระบี่แล้วใช่ไหม
มาที่พื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมผมไม่ได้ตั้งใจยิง
ผมไม่ได้เจาะยิงคุณตำรวจผมแค่ปืนลั่นจริง
แล้วกับฝนเนี่ยผมแค่คุยกันเฉย
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทะเลาะกับฟ้าบ่อย
ผมอยากจะขอโทษเมียอยากจะขอโทษลูกที่ผมทำพลาดไป
แล้วตำรวจก็ถามไงแล้วเลยหนีมาที่กะบี่ใช่ไหม
บอกว่าเอาจริงผมตกใจผมทำอะไรไม่ถูก
แล้วผมก็เลยคิดว่าเออเอาไงดี
เราไปตั้งสติชั่วคราวแป๊บนึงดีกว่าก็เลยมาที่กระบี่เนี่ยค่ะ
มาฟังฝั่งครอบครัวของผู้สูญเสียเขาบ้างไหม ค่ะ
นางสาวอารีรัฐนิลวันนะครับ
น้องสาวของนางสาวฟ้าผู้ตายเนี่ยนำคลิปหลักฐานก่อนเกิดเหตุที่ในแม็กซ์
เคยใช้ปืนจ่อหัวนางสาวฟ้าที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ
แล้วขู่จะเอาชีวิตนี่ฮะคุณผู้ชมคลิปเห็นชัดเลย
ตะคอกใส่ว่าอย่ามายุ่งกับเมียใหม่นะ
โดยมีผู้หญิงสามคน ผู้หญิงสามคนยืนล้อมนางสาวฟ้าอยู่
จึงเชื่อว่านางแม็กซ์เนี่ยตั้งใจยิงพี่สาวของเธอไปดูคลิปครับ

นี้มันไม่ใช่วันที่แม็กซ์เอาปืนไปตบบ้องหูฟ้านะแต่อันนี้เป็นก่อน
เหมือนยืนเกาะแขนแม็กซ์ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย อืมนี่แหละค่ะคือหลักฐานที่น้องสาว
ของผู้ตายเนี่ยเอามาเปิดให้ดูแล้วให้เห็นพฤติกรรมของแม็กซ์ไงทีนี้พอตำรวจจับตัวแม็กซ์ได้แล้วแม็กซ์ก็ต้องโดน
เรื่องของกระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงอันตรายก็คือเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วเรื่องของอาวุธปืนอาวุธปืนที่มีไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวแม็กซ์ไปดำเนินคดีต่อไปส่วนนี้บรรยากาศการจัดงานศพของนางสาวฟ้า
บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ